ไปเที่ยวผ่อนคลายสบายใจกันกับพี่เต๋อดีกว่าพี่เต๋อช่วงนี้เขา
ไปเที่ยวอเมริกา พักผ่อนหย่อนใจ รวม ไปถึงล่าสุดค่ะมีคอมเมนต์สนุกสนานต่างๆใน ไอ จี บอกว่าพี่เต๋อมาดกวนๆแบบนี้แหมถูกใจแฟนคลับ อ๋อเหรอ อุ้ยไป ไกล
มากเลยค่ะ หล่อด้วยอารมณ์ดีด้วยชอบอะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าเป็นผู้ชายที่อารมณ์ดีดีเฮฮาตลอด
เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
เจ้าตัวได้มีโอกาสบินลัดฟ้าไปทำงาน
พร้อมกับเที่ยวชาร์จแบตร่างกายที่ซานฟราน

ก็ไม่พลาดจะแชะภาพมาอวดแฟนในอินสตราแกรมส่วนตัวค่ะ
ลงแคปชั่นบรรยายเรื่องกลิ่นตุของสิ่งรอบข้าง
งานนี้พี่เต๋อบอกว่าเป็นครั้งแรกนะ
ที่ได้ไปเยือนดินแดนแห่งเสรีภาพ
แล้วก็รู้สึกประทับใจที่นั่นอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว
ก็พอดีเป็นคนที่ชอบแต่งอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ก็ขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชมแต่ว่าหลายคนบอกว่าเออเขียนฮาขนาดนี้ลองทำเป็นหนังสือดูไหมพี่เต๋อ พี่เต๋อบอกเอ้ยยังไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ อะ สนุกมากครับไปต่างประเทศไปอเมริกามาก็

จริงไปทำงานครับไปทำงาน
แล้วก็มีโปรเจกต์ทำนิดหน่อยแล้วก็อยู่เที่ยวต่ออีกนิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยครับ เจออะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยครับ แปลกใหม่
แต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือพอบินกลับมาทำงานเลย
รู้สึกแบบมันแบบงงนิดนึงตอนนี้ครับ

กลิ่นที่มันเกิดขึ้นจริงมันไม่ใช่กลิ่นกระเทียมหรือกลิ่นอะไร
กลิ่นเลออะไรครับมันคือกลิ่นของแมวน้ำ

กรมันเป็นสิ่งที่น่ารัก
หมายถึงว่าที่ดีที่น่ารักมันมันเอามาเล่นเป็นเรื่องราวได้สนุกอะ
แล้วก็คนไทยสมัยนี้ก็แบบเหมือนไม่ค่อยแต่งกร

เราก็เลยแบบเอออยากลองดูอยากทำดู

มีโอกาสจะทำเป็นหนังสือไหมคะ

มันทำได้เหรอครับมันเป็นกรแบบ ตองนะครับ
แต่ก็ไม่รู้สิครับทำได้ก็ทำครับ
เออเขาก็สร้างความสุขให้กับแฟนอยู่อย่างต่อเนื่องเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นผลงานอะไรก็ตามนะคุณเนาะ
อนาคตอาจจะมีรวมเล่มความฮาฉบับพี่เต๋อก็ได้นะ

นี่แค่แต่งก่อนเล่นยังขำกันขนาดนี้นะคุณนะ